แล้วก็ไปนัดเที่ยวกันในสถานบันเทิง

แต่มะนาวบอกว่าไม่ใช่มีความสัมพันธ์กันตั้งหลายครั้ง
ถูกต้องแล้วก็นายพาคินไม่เคยสวมถุงยางอนามัยเลย
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับทั้งมะนาวและพาคินนะครับคุณผู้ชมครับ
น้องมะนาวเจ้าสาวที่เจ้าเบ่าไม่มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เล่าเรื่องราวบอกว่ารู้จักกับคินทางเฟซบุ๊กนะครับ
ออกมาจากอู่ขอยืมเงินหน่อยแล้วจะเอาเงินมาคืนให้
ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการรู้จักกัน ค่ะบอกว่าเคยยืมเงินห้าร้อยพันหนึ่ง อะไรอย่าง เงี้ย ยืมห้าร้อย บาทหนึ่งครั้ง

สองสามครั้งก่อนจะต่อมานัดเจอกันกินข้าวกัน
มาที่บ้านเขาด้วยมาที่บ้านน้องมะนาวด้วย
เจอพ่อกับแม่ด้วยเจอหน้ากับน้องชายด้วยอะไรด้วยนะครับ
น้องชายทำเกี่ยวกับแข่งรถก็ไปแข่งรถด้วยกัน
สุดท้ายก็คบหากันประมาณเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งคินบอกว่าไม่มีใคร ไม่เชื่อเอาลงเฟซบุ๊กได้เลย
คินก็ยังบอกว่าเป็นความจริงนะยืนยันว่าไม่มีใครนะครับ
มะนาวบอกว่าอยู่กันเป็นแฟนเป็นพักหนึ่งนะครับ
ก็มีอะไรกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
แล้ว รอบเดือนก็ไม่มา พอไม่มา ก็ไปตรวจนะครับ
เอาที่ตรวจมาตรวจตรวจไปสองครั้งปรากฏว่าตั้งท้อง
ทีแรกก็ยอมรับว่าไม่รู้จะทำยังไง
พูดแบบไม่อายเลยว่าคิดจะเอาเด็กออกอยู่เหมือนกัน
คินนี่แหละถึงขั้นโทรไปบอกน้าของน้องมะนาว
มะนาวท้องนะดูแลด้วยดูแลดีหน่อย
อย่าให้ไปคิดทำอะไรแบบเอาลูกออก
ยอมรับว่าตอนนั้นคินเป็นคนน่ารักแล้วคินจะรับผิดชอบ

แต่สุดท้ายแล้วคินก็ไม่เคยมาคุย

จนที่สุดแล้วต้องไปที่บ้านคินนะ
ร้องไห้ไปหาพ่อของคินว่าคินอยู่ไหน

ก็บอกไปว่าเนี่ยหนูท้อง
พ่อก็บอกว่าอ้าวไม่รู้เรื่องเลยคินไม่เคยบอกพ่อเลย

นี่เป็นความสัมพันธ์ที่ทางน้องมะนาวเขา
เล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะครับ
มะนาวก็บอกว่าจริงแล้วตอนแรกก็ไม่รู้นะ
ว่าคินเนี่ยอายุแค่สิบแปด สิบเก้าอะ

ใช่แล้วก็คินไปเที่ยวสถานบันเทิงอยู่บ่อย

ใช่ครับตามกฎหมายเข้าไม่ได้ครับ
ใช่แต่ทางปฏิบัติก็เห็นเขาก็เข้ากันอยู่

มะนาวเลยเชื่อไงเลยไม่รู้ว่าอายุสิบแปด

ทางมะนาวบอกว่าจะออกสินสอดเองทั้งหมดนี่

คือมะนาวยืนยันว่าไม่เคยพูดนะฮะไม่เคยพูดเรื่องนั้นนะครับ

ใช่ก็จีบกันขอเป็นแฟนอะไร

ยืนยันว่าเขาเป็นคนจีบหนูก่อนพอ

กันไปเที่ยวไปมาหาสู่เขาก็แบบมาที่บ้าน

ณเนี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็

มันอยู่ที่ว่าหนูเนี่ยท้องแล้วหนูก็ก็
บอกเขาไปว่าท้องคือตรวจกับเขาสองคน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นานไหมไม่ไม่นานหรอกค่ะก็คบ

ณเนี้ยค่ะอืมค่ะ ท้องปุ๊บเราทำยังไง ท้องปุ๊บเราก็บอก
เขาแล้วตรวจสองรอบตรวจกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออก็ก็บอกเขาแล้วทีนี้เรา
เราเขารู้ว่าเราอะไม่เหมือนไม่เอา

กันเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำกระทั่งว่าอายุเขาอะ
เขาบอกหนูว่ายี่สิบสามใช่ค่ะ

ชอบเที่ยวกลางคืนเที่ยวแทบทุกคืนเลยในโซนนคร
ปฐมแล้วก็ตามหลักอะค่ะไม่มีบัตรมันก็

เขาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเราถึงเรา

ไปยี่สิบไงคะ เขาก็แบบว่าเขาก็แสดงความ
รับผิดชอบคือเขาน่ารักมากตอนท้องค่ะ

ที่เราจะคือเราคิดไม่ออกคือใจเรา
คิดว่าแปดสิบจะทำแบบนั้นก็คือไม่ไม่

เลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกแล้วต้องมาเลี้ยงผู้ชายด้วยหรอเพราะรู้
ว่าเด็กคนนี้ไม่ทำงานประมาณนั้น
ก็เขาก็เลยโทรมาบอกน้าหนูที่บ้าน
เนี่ยนาวอะท้องอย่าให้มันออกนะนี่ลูกผมผม
จะรับผิดชอบเองเดี๋ยวที่บ้านเข้ามาคุยเขาโทร
มาเองเขาโทรเป็นเสียงเขาเลยค่ะโทรมาคุยเองอะไรประมาณ

ก็เลยบอกว่ารู้นะว่าตอนนี้เป็นอะไรอยู่แล้วก็บอกว่า
อะไรอะเขาบอกว่าไอ้คินมันโทรมาบอกแล้ว
อะไรอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีนะอะไร
อย่างนี้รอเขามาคุยเพราะว่ามันแสดงความ

ดีคนหนึ่งเลยนะเขาก็พูดแบบนี้เราก็
ก็โอเคเราก็เฉยเราก็ไม่ทำเรื่องแบบนั้น
คือเราเป็นคนตามพ่อพากิน
คือเราไปหาพาคินที่บ้านเพื่อที่จะไปหาพาคิน

แล้วคือเราต้องการคำตอบว่าจะเข้าไปขอเราเมื่อไหร่
ตามที่ลูกบอกไว้แล้วก็เจอพ่อแล้วก็

พ่อจะไปขอหนูอะไรพ่อบอกขออะไรคืออะไร
หนูก็บอกอ้าวพาคินไม่ได้บอกเหรอว่า

พาคินไม่ได้คุยอะไรกันที่บ้านเลยว่าทำหนูท้อง

หนูบอกทำอย่างนี้มันไม่ได้นะคินไหนบอกว่าบอกแล้ว

บอกว่าคือคนท้องท้องก็ใหญ่ขึ้นทุกวัน

เราก็บอกเขาไปเขาก็ตกลงว่า

เขาไปคุยที่บ้านแล้ววันที่คุณมาคุยที่บ้านก่อน

แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเงินก็ยังไม่ค่อยมี

ก็บอกว่าหนูไม่ทราบหรอกว่าพ่อหนูจะเรียกเท่าไหร่แต่ก็คือถ้าไม่

ก็เป็นเจ้าภาพจัดงานหนูก็พูดอย่างนี้
เขาบอกว่าหนูพูดแต่หนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้

จบที่สองแสนสี่บาท ใช่จบที่สองแสนสี่บาท น้องมะนาวนี้ตอนนี้

ก็ยังบอกถึงเรื่องที่ว่าอธิคินบอกไม่อยากแต่ง

แล้วไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งทำไม

ไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธอะไรเลย

เพราะฝ่ายชายก็เคยขอโทษเรื่องนี้

บอกว่าไม่มั่นใจว่าลูกในท้องเป็นลูกของใคร

ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ย

และเป็นลูกของฝ่ายชายอย่างแน่นอน

แล้วก็ที่ว่าเขารู้ว่าเป็นลูกของเขา
ตรงนี้มีแชทที่ว่าเขา
คือเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้ใส่

จะยังไงก็ได้ยืนยันตรงนี้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต

ทุกครั้งที่มีเขาไม่เคยใส่ถุงยางเลย

จริงแล้วยอมรับเลยว่านี่เป็นคนแชทไปหาเขา

พี่รู้หรือเปล่าว่าหนูจะแต่งงานกับพาคิน

โพสต์รูปคบกันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ

ทำไมยังโพสต์รูปคู่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า คือเราก็เลยทักไปบอกเขาว่า พี่พี่มีครอบครัวแล้วพี่น่าจะเห็นใจหนูมั้งนะว่าหนูอะท้องอืมพี่ก็รู้ว่าพาคินจะแต่งงานทำไมพี่ถึงแบบยังไม่

แต่พี่พยายามยืนยันว่าพี่จะเอาผู้ชายคนนี้

เนี่ยผู้ชายคนนี้จะมาแต่งหนู

พี่จะยอมรับผิดไหมว่าพี่เป็นชู้กัน

เขาตอบแชทหนูกลับมาว่าเขาไม่ว่าง
ถ้าอยากจะมีอะไรให้เขาเซ็นให้มาส่งส่งส่ง
ตัวเอกสารมาไว้ที่บ้าน

แล้วหนูตอกเขาไปกลับไปคำนึง

ถึงขั้นตำรวจต้องเอามาให้พี่เซ็นที่บ้าน

ความรู้สึกหนูเหมือนโดนหลอกให้จัดงาน
เพื่อให้พาคินกับแฟนเขา
ไม่ว่าจะหยามจะสมน้ำหน้าจะอะไรก็แล้ว
แต่หนูไม่สนใจในส่วนของคนใหญ่

แล้วก็ทำไม่ได้นั่นเขาก็เสียคนใหญ่แล้ว

คินจะไม่แต่งอย่าอะไรคุณควรบอก

ก็ทำให้เราเจ็บมากพอแล้ว
ยังเลือกที่จะหยามเรากระทั่งในวันแต่งงาน

หนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องหัวเราะหนู

อืม อ่า ครับ

มาฟังฝั่งพาคินบ้าง

คือเขารู้จักแล้วก็คบกับน้องมะนาวเนี่ย

มะนาวก็มาบอกว่าท้องแล้วก็จะต้องแต่งงาน
แล้วก็มีการต่อรองกัน
คือพาคินบอกว่าพาคินพยายามต่อรองว่า
แค่ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือแค่นั้นได้ไหม
แต่มะนาวบอกว่าไม่ได้ต้องจัดงานแต่งงาน
ทั้งสองครอบครัวก็เลยตกลงกันว่าอะจัดงานแต่งงาน
สินสอดสองแสนบาทกับทองคำน้ำหนักสี่บาท
นายพาคินบอกว่าก็หารือกับมะนาว
บอกว่าทางบ้านของพาคินเนี่ยไม่ได้มีเงินเยอะอะไร
ให้ทางมะนาวจัดการค่าสินสอดเองได้ไหม

ก่อนถึงงานแต่งงานสองวัน
มะนาวติดต่อเข้ามาว่าอยากจะให้ทางพาคินจัดการเรื่องสินสอด
เพราะทางมะนาวจ่ายค่าจัดงานไปแล้วตั้งเก้าแสนบาท
พาคินก็บอกว่าหาเงินสินสอดให้ไม่ทัน
เวลามันกระชั้นชิดมากมาบอกล่วงหน้าสองวันก่อนวันแต่ง
แล้วนายพาคินก็ยอมรับว่าเขาไม่พร้อมที่จะแต่งงาน
เพราะเขามีแฟนอยู่แล้ว
เรื่องค่าสินสอดอะ มะนาวผมก็คุยว่า ทางบ้าน
ตอนนี้ทางบ้านผมไม่ค่อยมีเงิน
ผมก็เลยบอกให้ทางมะนาวหาเงินค่าสินสอดทั้งหมดได้ไหม
มะนาวก็ตอบตกลงนะครับ
ตอนนั้นผมก็ไม่ติดต่อเขาเลยครับ
จนใกล้ถึงงานแต่งอีกสองวันนะครับ

ใช้จ่ายค่าจัดงาน

แล้วเขาบอกให้ทางผมอะ

แล้วระยะเวลาแค่สองวันมัน

ใช่ครับเขาบอกเขาท้อง
ผมก็ยื่นข้อเสนอไปหามะนาว
ว่าไหว้ผีไหว้ผีได้ไหม
แต่ทางตัวมะนาวตัวมะนาวเองไม่ยอมครับ
ผมคิดอะไรไม่ออกครับ
เหตุผลก็คือไม่มีไม่มีเงินไปที่ที่ไปแต่งงาน
ใช่ครับแล้วอีกอย่างผม มัน
มันไวไปครับมันไม่พร้อมจริง
มาถึงตอนนี้มันคงกลับไม่ได้อะพี่
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเนื่องจาก

ครับ อ่า
บอกว่าขอแค่ไหว้ผีผูกข้อไม้ข้อมือ
นะครับ คือวันนี้พาคินก็ถูกถาม

แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะคบหากับหญิงสาว

โดยทางฝั่งของมะนาวนะฮะ
บอกว่าเขาก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยอีกแล้ว

สิ่งที่ต้องการคือให้พาคิน

ก็คือค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงาน

เพราะว่าผิดสัญญาไม่ยอมมาแต่งงาน
ส่วนเรื่องลูกจะขอดูแลคนเดียว

เมื่อเอาเงินหกแสนมาคืนแล้วไม่ต้องมารู้จักไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก
ส่วนพาคินนะครับเดี๋ยวฟังอีกสักครั้งนะฮะ แล้วแล้วตอนนี้แฟนเราเขายังไงบ้างเขาแบบ ก็อยู่กันได้ครับก็อยู่กันได้ เขา
เข้าใจใช่ไหมหรือว่ามีหรือว่าเข้าใจผิดไหมหรือ
กำลังใจ ตอนแรกคิดไหมว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ มันใหญ่เกิน กินพอแล้วพอพอ อืม อืม คือก็เอาเป็นว่าเขาคงไม่กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วแหละ
แต่ปัญหาคือว่าณขณะนี้หกแสนบาทที่ฝั่งมะนาวเขาเรียกร้องค่าเสียหาย
ที่เขาต้องจ่ายในค่าจัดงานไปมันเรียกร้องได้ไหมล่ะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็มีประเด็นว่าจะแจ้งความเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้ไหม
หรือจะเป็นคดีช่อโกงที่เป็นคดีอาญาได้หรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยมีความเห็นมาจากทางตำรวจกับทางทนายความที่อาจจะไม่ตรงกันนะคะ
เดี๋ยวมาดูทางทนายความก่อนนะคะทนายเจมส์คนนี้ค่ะ
ทนายนิติธรแก้วโตนะคะก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ถ้าจะมาดูในคดีอาญาไม่ได้เป็นความผิดอะไรในข้อหาช่อโกง
เนื่องจากกรณีนี้ ตัวผู้ชายไม่ได้ทรัพย์สินอะไรจากผู้หญิงไป
ส่วนจะเป็นคดีแพ่งถ้าจะสามารถดำเนินคดีกันได้
ต้องมีการผิดสัญญามั่นซึ่งถ้ายังไม่มีการมั่นเกิดขึ้น
อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถไปดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งได้
กรณีนี้ไม่มีเรื่องของการมั่นไม่มีเรื่องของสินสอดทองมั่นการจ่ายอะไรเงินให้กับทางเจ้าสาวเนี่ย
คดีเจ้าเบ่าหรือว่าเจ้าสาวก็แล้วแต่เบี้ยวงานวิวาเนี่ยมันไม่ใช่คดีอาญามันคดีแพ่ง
แต่ลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่คดีที่จะไปฟ้องร้องเจ้าบ่าวได้
ค่ะทนายเจมส์ก็เลยบอกว่ากรณีนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าไม่ได้มีหน้าที่อะไรต่อกัน
ก็ถือว่าไม่มีความผิดเงินทองที่ตัวผู้หญิงจ่ายไปจัดงานแต่งงานไป
อาจจะถือเป็นบาปเคราะห์ที่ผู้หญิงต้องรับไว้เองเพราะว่ามันจะไปฟ้องในเรื่องของคดีแพ่งไม่ได้
แต่ทางตำรวจท่านบอกอีกแบบเดี๋ยวฟังเสียงทนายเจมส์ก่อนนิดนึงนะคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยคดีอาญาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นความผิดอะไรในข้อหาฉ้อโกงนะฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเอ้ยเป็นเป็นการโกงหรือเปล่านะครับ
คือการโกงต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นการหลอกลวงแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกลวง
กรณีนี้ ผู้ชายเองไม่ได้ทรัพย์สินอะไรจากผู้หญิงไปถูกไหมครับ
นะฮะตอนนี้มาดูในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยก็จะสามารถที่จะดำเนินการได้ในกรณีที่เป็นการผิดสัญญา มั่น
คราวนี้มาดูก่อนว่ามีการมั่นเกิดขึ้นหรือยัง ถ้ายังไม่มีการมั่นเกิดขึ้นนะครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถที่จะไปดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ
เนื่องจากยังไม่เป็นการผิดสัญญามั่น นะครับ
แปลว่าผู้ชายไม่ได้ผิดทั้งคดีอาญาไม่ได้ผิดทั้งคดีแพ่งคือไม่ได้ผิดอะไรเลย
ถูกต้องครับคือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการการที่ทำสัญญามั่นเนี่ย
เป็นการสัญญาว่าในอนาคตข้างหน้านี้ฉันจะไปแต่งนะ ถูกไหมฮะ
อันนี้ ในเมื่อไม่มีสัญญามั่นเกิดขึ้นนะครับ
ผู้ชายก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปแต่งงาน ถูกไหม
เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีหน้าที่ต่อกันเขาก็ไม่มีความผิด
เงินทองที่เสียไปในการจัดงานเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าต้องเป็นบาป
เคราะห์ที่ผู้หญิงต้องรับเอาเองสาเหตุเนื่องจากเนื่องมาจากว่าไม่มีการมั่นกันก่อน เนี่ย
คือถ้าเอาคดีช่อโกงทนายเจมส์บอกว่าฝ่ายเจ้าบ่าวเขาไม่ได้ช่อกงอะไรไป

เพราะไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรจากทางฝั่งเจ้าสาวไป
ถ้ายึดตามหลักของกฎหมายเกี่ยวกับการแต่งการมั่น
ก็คือว่าสัญญาว่าจะแต่งงานกับฉันแต่ว่าเธอเบี้ยวไม่มาแต่งนะ

คือถ้าถ้ามีลักษณะเอาเอาขันหมากมาสู่ขอเอามามั่นกันแล้ว

เป็นเชิงแบบขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างนี้
อันนี้มันชัดว่าจะต้องมีการแต่ง
แต่ทีนี้มันไม่มีการมั่นแล้วคุณไม่มาแต่งไง

พันธุ์ตำรวจเอกทางด้านของรองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองราชบุรีค่ะ
ท่านบอกแบบนี้นะคะคือตรงกันเรื่องของช่อโกงเนี่ย
มันไม่ผิดไม่ผิดช่อโกงที่เป็นคดีอาญานะคะไม่ผิด
แต่ท่านรองผู้กำกับเนี่ยท่านบอกว่ามันอาจจะเข้าข่ายผิดสัญญาทางแพ่งนะคะ
คือเจ้าสาวไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในการจัดงานแต่งงานจากฝ่ายเจ้าบ่าวได้
แต่ต้องมีหลักฐานในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดงาน
แต่เดี๋ยวยังไงท่านรองผู้กำกับสพเมืองราชบุรีบอกว่าเดี๋ยวรอพรุ่งนี้
เพราะพรุ่งนี้ช่วงเย็นค่ะได้มีการนัดทั้งสองฝ่ายให้มาเจรจาตกลงกัน
จะตกลงกันได้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ที่ทางทนายความให้ข้อมูลเนี่ยเป็นหลักการของกฎหมายโดยทั่วไปนะ

มันอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรยังไงเดี๋ยวทางตำรวจเขาคงช่วยดูให้พรุ่งนี้